คุณผู้ชมครับตำรวจกองปราบไปจับผู้ชายคนหนึ่งนะคือก่อเหตุเอาไว้ก็คือไปร่วมกับพวกเนี่ย
ข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสองปีที่เรียนอยู่ชั้นมหนึ่งตอนนั้นตัวเองเนี่ยบวชเป็นพระอยู่นะ
แล้วทีนี้ก็หนีมาเลยนะครับทุกผู้ชมครับหนีมากบดานอยู่ที่ชนบุรีนะฮะ
ตอนที่ก่อเหตุเนี่ยก่อเหตุที่วัดที่จังหวัดพิจิตรนี่นายคนนี้นะครับ
ชื่อนายจรินอายุสามสิบห้าปีนะครับ กองปราบมาจับตามหมายสารจังหวัดพิจิตร
ข้อหาร่วมกันพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาเพื่อการอนาจาร
และร่วมกันกระทำชำราวเด็กอายุยังไม่เกินสิบสามปีอันมีลักษณะเป็นการรุมโทรม
ต้นปีที่ผ่านมาตอนนั้นยังบวชอยู่ บวชเป็นพระอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลแหลมรังอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตร
แล้วร่วมกับพวกอีกสองคนรวมเป็นสามคน
หลอกเด็กหญิงวัยสิบสองปีให้มาที่กุฏิวัดแล้วก็ไปรุมข่มขืนเขา
จากนั้นเนี่ยทางเด็กหญิงก็อาศัยจังหวะพวกนี้เผลอก็วิ่งหนีออกมาได้
แล้วก็ไปบอกผู้ปกครองก็ไปแจ้งความที่สพบึงนารางนะฮะ
แต่ว่านายจรินเนี่ยก็คือรู้แก้วเลยว่าถูกแจ้งความแน่ก็เลยศึก
ศึกแล้วหนีออกจากวัดเลยแล้วก็หนีมาอยู่ที่ชนบุรีนะครับ
สพบึงนารางก็ไปรับตัวมาดำเนินคดีต่อแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
คือผู้ต้องหาเนี่ยภาคเศษนะ นายจรินเนี่ยภาคเศษบอกว่า
อยู่ในกุฏิในเหตุการณ์จริงแต่ไม่ได้ข่มขืน
แต่ตำรวจบอกว่าจากการสอบปากคำของผู้เสียหายเนี่ยแล้วก็พยานแวดล้อมต่างเนี่ย
ยืนยันว่าก่อเหตุจริง อีกสองคนเนี่ยจับได้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะ
ตั้งแต่ตอนเกิดเหตุใหม่เลยคนหนึ่งเป็นเยาวชนชายอายุแค่สิบสี่ปีนะฮะ
อีกคนนึงเป็นผู้ชายอายุยี่สิบซึ่งตอนนั้นก็บวชอยู่เหมือนกันนะนี่ฮะ
จับไปได้สองคนแล้วก็เนี่ยอีกคนนึงก็จับได้ในวันนี้นะครับ
ย่าของเด็กหญิงที่ตกเป็นผู้เสียหายบอกว่าวันนั้นเนี่ยวันเกิดเหตุ
มกราคมที่วัดเนี่ยเขาจัดงานประจำปี
แล้วเด็กชายวัยสิบสี่เนี่ยที่เป็นเพื่อนกับหลานสาวเนี่ย
ก็แชทมาหลอกประมาณว่าหลอกให้หลานสาวช่วยซื้อลูกชิ้นในงานวัดเนี่ย
มาให้หน่อยอ่าก็หลอกมาที่วัดแล้วก็หลอกพาขึ้นกุฏิ
พอขึ้นไปเจอพระสองรูปก็คือผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ย
พวกนี้ก็เลยร่วมกันข่มขืนนะครับ
ส่วนปู่ของน้องบอกว่าดีใจมากที่ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้
เพราะว่าหลังจากที่จับได้สองแล้วเหลือหนึ่งเนี่ย
เขาก็อยู่กันอย่างหวัดระแวงเพราะว่ากลัวว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยจะย้อนกลับมาทำร้ายนะฮะ
ส่วนท่านเจ้าวาดวัดเนี่ยบอกว่าที่ก่อเหตุกันสองคนเนี่ย
ทั้งนายจรินที่พอก่อเหตุปุ๊บก็ศึกปุ๊บแล้วหายไปเลยเนี่ยหนีเลยเนี่ย
แล้วก็ตัวของพระอีกรูปหนึ่งที่ไปก่อเหตุเนี่ยความจริงทั้งสองเนี่ยมาบวชได้ไม่นาน
อย่างนายจรินเนี่ยมาขอบวชที่วัดบอก